คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้ไปดูคดีประวัติศาสตร์
แล้วก็เชื่อว่าคนไทยหลายคนข้อนประเทศ
ให้ความสนใจแล้วก็จับจ้องไปสำหรับคดีนี้นะคะ
คดีเสือดำเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว
ล่าสุดวันนี้ศาลชั้นต้นศาลจังหวัดทองผาภูมินะคะ
ได้มีคำพิพากษาออกมาแล้วคือ
จำคุกนายเปรมชัยจำเลยที่หนึ่งเนี่ยสิบหกเดือนปรับสองล้านบาท
แต่ว่าล่าสุดใช้หลักทรัพย์ประกันตัวออกไปแล้วนะคะ
และมีข้อห้ามคือห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
คำถามคือคุณสุภาษาราเสือดำตายฟรีไหมคะ?
เป็นไปตามคำพิพากษาค่ะก็มีทั้งจำทั้งปรับไงคุณ
แต่ว่าสามข้อหาที่เขาโดนไม่มีคดีเสือดำเลยนะ
มีพกพาอาวุธปืนสนับสนุนแล้วก็ข้อหาร่วมกัน
มีซากสัตว์ป่าคุ้มครองไก่ฟ้าหลังเทา
แต่ไม่มีเสือดำนะคะเสือดำยกฟ้อง

วันนี้ศาลจังหวัดทองผาภูมิได้นัดอ่านคำพิพากษา
คดีที่นายเปรมชัยกรณสูตรพร้อมกับพวกรวมสี่คน
ก็คือนายยงโดดเครือนางนาธีเรียมแสน
นายธานีทุมมาศร่วมกันเข้าไปล่าสัตว์ป่า
ภายในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตก
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือสามกุมภาพันธ์หกหนึ่ง
ล่าสุดในวันนี้นะคะสารได้พิจารณาให้ประกันตัว
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาจำเลยที่หนึ่งนายเปรมชัยกรณสูตร
แล้วก็จำเลยที่สองนายยงโดดเคลือ
เนื่องจากไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
โดยใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสดประกันตัวออกไป สี่แสนบาท
ส่วนจำเลยที่สี่ใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้าแสนบาท
เนื่องจากว่ามีข้อหาที่มีอัตราโทษสูง
โดยทั้งหมดวางเงื่อนไขห้ามออกนอกราชอาณาจักร
ก็คือห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่จะได้รับอนุญาต
ส่วนจำเลยที่สามนางนาธีให้รอลงอาญา
แล้วก็หลังจากที่คุณผู้ชมเป็นบรรยากาศ

คุณเปรมชัยกล่าวสั้นบอกว่าขอโทษ
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ทีนี้มาดูกันหน่อยนะฮะเชื่อว่าหลายคนสนใจ
อยากรู้นะคะว่านายเปรมชัยโดนข้อหาอะไรบ้าง
คำพิพากษาลงโทษจำเลยที่หนึ่งคือนายเปรมชัย
ข้อหาคือร่วมกันพกพาอาวุธปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตอันนี้โทษจำคุกหกเดือน
คุณผู้ชมดูตามกราฟิกที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะคะ
ข้อหาเป็นผู้สนับสนุนให้ผู้อื่นล่าสัตว์ป่า
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอันนี้โทษจำคุกแปดเดือน
ข้อหารร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
หรือไก่ฟ้าหลังเทาไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตจำคุกสองเดือน
รวมทั้งสิ้นคุกจำคุก สิบหก เดือนสำหรับนายเปรมชัย
โดยพิจารณายกฟ้อง
ข้อหาร่วมกันเก็บของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
และข้อหารร่วมกันมีสัตว์ป่าคุ้มครองหรือเสือดำ
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนจำเลยที่สองนายยงนะคะสารพิพากษาลงโทษ
ข้อหารร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตจำคุกสามเดือน
ข้อหารร่วมกันพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตจำคุกหกเดือน
ข้อหาร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองหรือเสือดำ
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจำคุกสี่เดือนรวมทั้งสิ้นนายยงเนี่ยโดนสิบสามเดือนด้วยกันค่ะแต่ยกฟ้องข้อหาร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและข้อหา ร่วมกันเก็บของป่าในป่าสงวน
ส่วนจำเลยที่สามนางนาธีพิพากษาลงโทษ
คือข้อหา ร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
หรือเสือดำไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
อันนี้จำคุกสี่เดือนปรับหนึ่งหมื่นบาท
อันนี้สารให้รอลงอาญานะคะพิจารณายกฟ้อง
ข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง

ข้อหาร่วมกันพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ข้อหาร่วมกันพาอาวุธปืนโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
ส่วนจำเลยที่สี่นะคะนายธานีทุมมาศ
คนนี้ทำหน้าที่เป็นนายพรานในวันที่เกิดเหตุ
ถูกพิพากษาลงโทษข้อหามีซากสัตว์ป่าหรือเสือดำไว้ในครอบครอง

ข้อหาพยายามล่าสัตว์ป่าจำคุกสี่เดือน
ข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

ข้อหาร่วมกันพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

ข้อหาล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่านี้จำคุกหนึ่งเดือนนะคะ
และข้อหาเก็บของป่าจำคุกหนึ่งปี
ขออภัยนะคะข้อหาล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าจำคุกหนึ่งปี
ข้อหาเก็บของป่าจำคุกหนึ่งปี
รวมจำคุกทั้งหมดสองปีสิบเจ็ดเดือนค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของค่าเสียหายทางแพ่งเนี่ยนะคะ
จะต้องให้นายเปรมชัยและนายธานีร่วมกันชำระค่าเสียหายสองล้านบาท
พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเจ็ดจุดห้าต่อปี
นับตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเป็นต้นไป
กว่าจำเลยจะชำระเสร็จ
ขณะที่มีรายงานนะคะบอกว่าเหตุผลที่สารยกฟ้องนายเปรมชัย
ในคดีร่วมกันล่าและครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครองเสือดำ

เพราะนายเปรมชัยอ้างว่าในวันเกิดเหตุที่มีการยิงเสือดำ
เขาอยู่ที่ห้วยเซตาโว
จุดที่เขาอยู่ห่างจากจุดยิงเสือดำเจ็ดร้อยเมตร

หลังอ่านคำพิพากษาเสร็จเรียบร้อย
คนที่เกี่ยวเกี่ยวเนื่องกับคดีนี้โดยตรง
ก็คือนายวิเชียนชินวงศ์

คำพิพากษาออกมาแล้วเนี่ย
ดูว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี
สำหรับเสือดำและสัตว์ป่าที่ตายไปแล้ว
วันนี้เราสามารถทวงคืนความยุติธรรมให้กับเสือดำได้
ไปฟังเสียงหัวหน้าวิเชียรกันค่ะ ความยุติธรรม วันนี้เราสามารถทวงความยุติธรรมนะครับให้กับ เสือดำที่ตายไปนะครับก็ ขอฝาก ขอ นำเรียนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับที่ติดตาม
คดีนี้นะครับที่หลายๆคนบอกว่ามันจะมีมวยล้มต้นต้มคนดูหรือเปล่าหรือว่า กฎหมายจะเอื้อมมือไปถึงผู้ที่มีอำนาจทางการเงินไหมวันนี้ได้พิสูจน์แล้วครับศาลท่านได้ทำให้กระจ่างแล้วนะครับ
ขณะที่บรรยากาศโดยรอบศาลจังหวัดทองผาภูมิในวันนี้นะคะ
มีเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิสืบนะคะ
เสถียรก็มาร่วมสังเกตการณ์ในการพิพากษาคดีนี้ด้วยค่ะ
แน่นอนนะคะก็อยู่ภายใต้การรักษาความปลอดภัย
แล้วก็ดูแลความสงบเรียบร้อยของตำรวจสพทองผาภูมินะคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ